เริ่มต้นขึ้นแล้วกับเทศกาลกินเจ
ปีนี้ดาวจะตั้งใจทำให้ได้หลายวันมากที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วเด้อ
สวัสดีนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงเช้าแบบนี้
นี่จะบอกนะว่าวันนี้ถือศีลกินเจกันนะคะ
จริงเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วถ้าใครเริ่มแล้วนะคะไลน์
พูดคุยกับเราหน่อยส่งกำลังใจมาพูดคุยกันส่งบุญกันนะคะ
พูดเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยเทศกาลกินเจปีนี้
ฝนลดลงนะไม่มีฝนมารบกวนและมีเรื่องของสภาพอากาศที่เริ่มเปลี่ยนแปลงด้วย
แต่ดูเรื่องของฝนก่อนเลยนะคะช่วงนี้ฝนลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ
ยกเว้นพื้นที่ภาคใต้ที่ฝนลดลงแบบนี้
เพราะว่าร่องฝนที่เคยพาดผ่านทางตอนกลางของประเทศ
ช่วงนี้เขาก็ยังมีอยู่นะคะแต่ก็อ่อนกำลังลง
และก็ถูกหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ดึงดูดไป
ทำให้ฝนลดลงคุณผู้ชมช่วงนี้อากาศดีขึ้นมากนะคะ
ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ไหนบอกฝนลดลงเมื่อคืน
กรุงเทพฝนยังมีก็เป็นพื้นที่ที่ร่องฝนเขาพาดผ่านไงคะ
ช่วงนี้ร่องฝนพาดผ่านพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยภาคกลาง
ตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคใต้ตอนบนนะคะ
อย่างตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นจะเป็นฝนที่เกิดขึ้นในช่วงเช้า
เน้นพื้นที่ทางตะวันตกของประเทศนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตากกาญจนบุรีราชบุรี
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพชรบุรี
และมีติกนิดนึงนะคะของภาคตะวันออกค่ะ
ก็คือ ช่วงพัทยาแล้วก็จังหวัดตราดนะคะ
หลังจากนั้นตอนบนของประเทศฟ้าเปิดค่ะ
หมดแล้ว ฝนไม่มีแล้ว
แต่พื้นที่ภาคใต้ฝนอ้อเยาะแอะแยะ
ฝนตกปล่อยตลอดทั้งวันนะคะ
ถ้าจุดไหนไม่มีฝนก็จะเป็นลักษณะของฟ้าครึ้มค่ะ

อันดามันจุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงประมาณสองเมตร
แต่ว่าถ้าจุดไหนที่เป็นอ่าวไทยที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงประมาณหนึ่งเมตร
แต่สิ่งที่อยากให้ดูคือเรื่องของอุณหภูมิ
คุณผู้ชมเห็นไหมแถวจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่น่ะ
ริมริมน่ะริมริมขอบทางตะวันตกของภาคเหนือ

ลมหนาวมาแตะที่ยอดดอยยอดภูจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่

ดอยอินถนนใครที่ไปเที่ยวช่วงนี้
คือหนาวเย็นแล้วนะคะ
อุณหภูมิเนี่ย ต่ำกว่ายี่สิบองศา
ก็คือเย็นแล้วนะสำหรับชาวไทยนะคะ
แต่หลังจากนั้นค่ะประมาณช่วงเที่ยงเป็นต้นไป
พระภาคกลางตอนล่างเห็นสีส้มเข้มนั้นไหมคะ
อุณหภูมิใกล้เคียง สี่สิบ องศาเซลเซียส

แต่เอาช่วงนี้ฝนลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญจริงๆค่ะ